ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะจ่าเบิร์ตตำรวจหน่วยสวาทที่จังหวัดตรัง
ค่ะ พกปืนไปเที่ยวไปดื่มกินในสถานบันเทิง อืม
แล้วไปยิงเขาตายศพหนึ่งเจ็บอีกสองนี่ล่าสุดนะฮะ
เช้าวันนี้ออกมามอบตัวแล้ว พร้อมกับเสื้อเกราะ แล้วก็ปืนยาว
อ่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยอาวุธปืนที่ใช้ในเทคในผับสถานบันเทิงเนี่ย
ของร้านเขาล็อกตัวแล้วแย่งเอาไว้ได้หนีกลับมาที่หน่วยของตัวเอง
มาขโมยเสื้อเกราะกับปืนยาวแล้วหลบหนีไปสุดท้ายเช้าวันนี้ มามอบตัว
เอาของกลางเอาสิ่งของต่างที่ขโมยไปจากหน่วยเนี่ย
มาคืนหมดนะฮะ เขาสารภาพว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังนะครับ
จ่าสิบตำรวจชุติพลนาคแก้วหรือว่าจ่าเบิร์ต คนนี้ฮะผบหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สพบ้านหนองเอื้อง ที่จังหวัดตรังนะครับแต่ว่าตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการ
ปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือว่าหน่วยสวาทของตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
อย่างที่เราตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ช่วงกลางดึกนี่ฮะภาพขวามือเนี่ยคืนยี่สิบห้าตุลาคม
จ่าเบิร์ตนี่ไปกับเพื่อนตำรวจนะฮะอีกสองคนไปดื่มกินในสถานบันเทิงแห่งนี้
ในตัวเมืองจังหวัดตรัง แล้วก็เมาฮะไปมีเรื่องกับโต๊ะข้าง
ชักปืนขึ้นมายิงเขาตายไปคนหนึ่งเจ็บอีกสอง
คนที่เสียชีวิตที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยโดนไปเก้านัดนะครับ
จากนั้นก็หลบหนีไป นี่เป็นความชุลมุนวุ่นวายหลังจากที่มีการยิงกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนยี่สิบห้าตุลาคมนะครับจ่าเบิร์ตตอนที่หนีไปเนี่ย
ตัวเองเนี่ยตอนนั้นถูกกาดมาล็อกแล้วก็แย่งปืนไว้ได้ก็เลยหนีกลับไปที่หน่วยของตัวเองนะครับ
หน่วยสวาสตร์นะฮะ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยนะครับที่จังหวัดตรัง
โทรศัพท์มือถือของตัวเองเอาไว้ในหน่วย
เพื่อป้องกันการติดตาม
นี่ฮะแล้วหนีไปเนี่ยฮะหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยนะครับ
ไปอยู่ที่บ้านร้างห่างจากหน่วยหนึ่งกิโลเมตรกว่านะครับ

ความจริงเมื่อวานเนี่ย ตำรวจห้าสิบหกสิบนายไปปิดล้อมนะฮะที่หน่วยสวาทนะฮะ
เพราะว่าจ่าเบิร์ตมาขโมยปืนกับเสื้อเกราะไปแต่ไม่เจอตัวนะครับ
ไปตามบ้านญาติบ้านเมียบ้านแม่เขาก็ไม่เจอตัว

เมื่อช่วงเช้าเนี่ยจ่าเบิร์ตเนี่ย
แอบย้อนกลับไปหาแม่ที่บ้านนะครับ
พอได้เจอแม่แล้วแม่ก็เจรจาเกลี้ยกล่อม

เอาเสื้อเกราะกับเอาปืนที่ขโมยไปมาคืนด้วย
แล้วก็ถูกคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพักนะ
สพเมืองตรังนะครับเจ้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่จ่าเบิร์ตนะครับ คุณพัชรวรินทร์ คุณกั้งนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราตามข่าวเรื่องนี้อยู่ที่จังหวัดตรังจังหวัด
ที่ตำรวจคุมตัวลงมาจากชั้นสองของสพเมืองตรัง นี่ฮะ เพื่อจะไปที่
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังนะฮะ เพื่อจะไป
สอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมเพราะวันนี้เนี่ยทางผู้บังคับการ
จะมาสอบปากคำด้วยนะครับ
ส่วนบ้านร้างที่จ่าเบิร์ตไปหลบซ่อนตัวอยู่หลังจากเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะ คุณพัชรวรินไปตรวจสอบมา
อยู่ข้างป่าแถวนี้นะครับนี่ฮะ นี่มาแอบอยู่ที่นี่
เข้าไปดูข้างในไม่เจออะไรเลยนะฮะไม่มีอะไรทิ้งไว้เลยนะครับ
ส่วนภาพที่พาตัวไปที่ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ก็คือภาพนี้ นี่ฮะจังหวะที่พาไปนะครับ
คุมตัวมาสพเมืองตรังก่อนแล้วก็พาไปกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดตรังเพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
หลังจากเข้าไปสอบปากคำไปคุยกับผู้ต้องหา
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าออกมาเปิดเผยนะครับ
โดยก่อนอื่นเนี่ยบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าความจริงแล้วตำรวจมีหน้าที่ในการ
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน ซึ่งความจริงก็กำชับกันมาตลอด
โดยเฉพาะเรื่องของอาวุธปืน แต่ สุดท้ายมา ก่อเหตุซะเองห้ามพก พาปืนเข้าไป
ไปยิงชาวบ้านเขาเสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บอีกสอง
จากการสอบสวน จ่าเบิร์ตรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็สำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่ทำลงไปยืนยันว่าจะไม่ขอต่อสู้คดีอะไรทั้งสิ้น
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่าจ่าเบิร์ตเนี่ยเล่าเหตุการณ์
อ้างว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นหลังจากที่มานั่งดื่มกินอยู่ที่ร้าน
เดินออกไปสูบบุหรี่นอกร้าน ตอนเดินกลับมาที่ร้าน
เพื่อจะมาที่โต๊ะของตัวเองที่มีเพื่อนรออยู่ ระหว่างทางเดินเนี่ย
เดินไปเตะโต๊ะของผู้ตาย ที่มากับเพื่อนอีกสองคน
เข้ามาฝั่งละสามคนเหมือนกันพอไปเตะโต๊ะเขาแล้วทีนี้ก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
จ่าเบิร์ตบอกว่าบันดาลโทษะเลยชักปืนขึ้นมายิงใส่ผู้ตายแล้วก็เพื่อน
นี่ฮะทำให้เขาเจ็บไปสองแล้วก็ตายหนึ่ง ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุที่พกไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
เป็นปืนของราชการนะฮะเบื้องต้นตอนนี้ถูกแจ้งข้อหานะครับ
คือฆ่าผู้อื่นนะพยายามฆ่าผู้อื่นด้วย เรื่องการยิงปืนด้วย
เรื่องการพาอาวุธปืนด้วยนะครับนี่เป็นข้อหาที่แจ้งเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันเพื่อนของจ่าเบิร์ตที่เป็นตำรวจที่ไปนั่งดื่มกินด้วยกัน
ที่มีข่าวว่าพอเกิดเหตุแล้วหนีไปกันหมดเลยฮะ หนีกันไปทั้งหมดเลยสามคนเนี่ยนะครับ ค่ะ
คือตำรวจที่ไปกับจ่าเบิร์ตในวันนั้นเนี่ย บอกว่านัดเจอกันที่ร้านนะครับ
หลังเกิดเหตุเป็นช่วงชุลมุน ต่างฝ่ายต่างหนีออกจากร้าน ไม่ได้ไปพร้อมกัน
อันนี้ตำรวจที่เขาไปกับจ่าเบิร์ตเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ไปพร้อมกับจ่าเบิร์ต
ต่างฝ่ายต่างหนี ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกว่า
เดี๋ยวต้องนำมาสอบสวนขยายผลเอาให้ชัดก่อนว่าไม่ได้หลบหนีด้วยกันไม่ได้ช่วยกันใช่ไหม
ขณะเดียวกันก็จะไปเยียวยา ผู้ที่สูญเสียนะครับทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจมอบเงินช่วยเหลือไปแล้วจำนวนหนึ่ง
ผู้ที่ต้องรับผิดชอบ จะต้องถูกตั้งกรรมการทางวินัยก็คือผู้กำกับการเจ้าของพื้นที่ นี่พล
โทนันทเดชนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ได้พูดถึงเรื่องของการพกปืนของตำรวจด้วยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าร้านที่เปิดช่วงกลางคืนเทคผับสถานบันเทิงทุกร้าน
คือต้องไปปฏิบัติอย่างเข้มงวดถ้าจะมีตำรวจเข้าไปตรวจสอบด้านในร้านเนี่ย
ต้องสวมชุดเจ้าหน้าที่ ชุดปฏิบัติการ
ห้ามมีอาวุธเข้าไปในร้านนะแล้วเดี๋ยวจะให้ตรวจสอบเรื่องการเบิกอาวุธปืน
ไปใช้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย จากนี้ไปเนี่ย
จะให้เฉพาะตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในการเข้าเวรเท่านั้นที่จะพกปืนได้
ใครออกเวรนี่พกปืนไม่ได้ ร้านไหนมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ภูมิกับการในพื้นที่ต้องรับผิดชอบต้องโดนลงโทษทางวินัย
อ่านี่ทาง หัวหน้าหน่วยเขาก็กำชับกันแล้วในพื้นที่ทางภาคใต้ อืม
ทางผู้จัดการร้านเนี่ยเขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าแน่นอนว่า
แต่ละร้านเขาต้องตรวจเรื่องของอาวุธใช่ไหม อ่านอกจากเรื่องอายุของผู้จะเข้าไปเที่ยว ใช่ค่ะ
เที่ยวเทคเที่ยวผับสถานบันเทิงอาวุธนี่ไม่ได้เลยนะฮะนี่ฮะ
ผู้จัดการร้านนะครับคุณธนกฤษจันพุ่มนะครับ บอกว่าขอชี้แจงหน่อย
ที่เป็นตำรวจเนี่ยมาอ้างกับกาดของร้าน
บอกว่าขอเข้าไป ปฏิบัติหน้าที่ในการสืบหาเบาะแสเรื่องยาเสพติดหน่อย
อ่าเหมือนกับจะปลอมตัวเป็นนักเที่ยวอืม
ไปสืบหาเบาะแสเรื่องยาเสพติด ทางกาดก็เลยไม่ได้ตรวจอาวุธ
เขาก็เลยพกปืนเอาปืนเข้าไปได้ นะฮะแต่ว่าตอนนี้ทางร้านถูกปิดอยู่แล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้ทางร้านบอกว่าได้ไปมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับทางญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บแล้ว
เป็นการมอบช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้ที่เสียชีวิตในเวลาเก้านาฬิกา ขณะเดียวกันนะครับ ตอนที่ตำรวจมีการแถลงข่าววันนี้
หลังได้ตัวจ่าเบิร์ตนะฮะ ญาติของผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
ก็คือนายจิตกรคงจันทร์หรือว่าในขาว
ที่ถูกยิงไปเก้านัดเสียชีวิตเป็นผู้ใกล้ชิด
คนติดตามกับนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ด้วย

นี่คุณน้านะครับคุณน้าของผู้ตาย
บอกกับผู้สื่อข่าวว่าต้องขอบคุณตำรวจ
ที่สามารถตามตัวจ่าเบิร์ตมาดำเนินคดีได้โดยเร็ว
หลังจากนี้ก็จะไปดำเนินการเรื่องพิธีศพกันต่อไป
แต่ทางญาติบอกไม่ขอเจอจ่าเบิร์ตนะ ไม่ขอเจอจ่าเบิร์ต
ทีนี้อยากจะชี้แจงผ่าน ไทยรัฐทีวีหน่อยนะฮะ
ทางญาติของผู้ตายบอกนะครับ คือมีข่าวว่า
จาเบิร์ตเนี่ย มายิง นายจิตกรเพราะเหตุหึงหวง
มีสื่อบางสำนักไปลงอันนี้คุณน้าของของน้าของผู้ตายบอก
บอกว่าจ่าเบิร์ตเนี่ยหึงหวงเพราะว่า แฟนเก่าของจ่าเบิร์ตเนี่ย
ไปคบกับ ผู้ตายนะฮะ ไปเจอกันในเทคในผับ
ก็เลยยิงกันตายทะเลาะกันเนี่ยทางน้าของผู้ตายบอกว่าไม่จริงนะฮะ
เพราะหลานชายยังไม่มีแฟนนะครับหลานชายยังโสด
กับกับลุงก้าว ครับ ไม่มีก็ไม่มีเกวนเลย อ่าก็เดี๋ยว
พรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัวจ่าเบิร์ตไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตรังเลยนะครับ
ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพฮะ